คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์การช่วยเหลือผู้อพยพชาวพม่าเชื้อสายมอญนะคะ
ที่อำเภอสังขลาบุรีจังหวัดกาญจนบุรีที่เขากังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบ
อย่างที่คุณโรสลินเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่อำเภอสังคลาบุรีบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการรองรับผู้อพยพเหล่านี้ค่ะ
ติดตามจากคุณนันทพรธาวระนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากวัดซองกาเลียจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เชิญค่ะ
นับเป็นคืนที่สองแล้วค่ะที่วัดซองกะเลียแห่งนี้นะคะ
ถูกจัดตั้งให้เป็นศูนย์อพยพสำหรับชาวเมียนมาเชื้อสายมอญค่ะ
ใต้การดูแลของหน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดนะคะ
ที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
โดยในอำเภอเองนั้นยอมรับค่ะว่ากระแสการอพยพของชาวมอญในครั้งนี้
ได้ส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดนะคะ
โดยอำเภอสังขละบุรีนั้นก็ยังคงเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตามปกติค่ะ
ภายในวัดซองกาเลียหรือวัดมอนตำบลหนองลูอำเภอสังขระบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งถูกจัดตั้งให้เป็นศูนย์อพยพชั่วคราวของชาวเมียนมาเชื้อสายมอญ
บรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
ยังคงมีผู้อพยพอาศัยอยู่ภายในสาราวัดทั้งสองหลังจนแน่นพื้นที่
ซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอสังขลบุรี
ได้นำเต็นต์มาตั้งบริเวณลานหน้าวัดเพื่อตั้งจุดโรงครัวประกอบอาหารให้กับผู้อพยพตลอดทั้งวัน
รวมทั้งตั้งจุดกองอำนวยการบริเวณหน้าประตูทางเข้าออกเพื่อรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยนายอำเภอสังขบุรีกล่าวว่าทุกภาคส่วนทั้งพลเรือนและทหารได้ให้การดูแลความปลอดภัยผู้อพยพทุกคนอย่างเต็มที่
ภายใต้แผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังคาดว่าไม่เกิน สองถึงสาม วันนี้หากไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น

เก็บข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมีเพียงเสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวมาเท่านั้น ก็เมื่อคืนนี่กลัว ความปลอดภัยมันน้อยไงก็เลย ออกมานอนข้างนอก ไม่มีอะไรมีเสื้อผ้าอยู่ชุดเดียว แล้วก็ผ้าห่มมาคนละผืน
ก็เลยเขาให้อยู่นี่ไปก่อน
จากการสำรวจยังพบว่าผู้อพยพส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็ก

รวมขนาดนี้มียอดผู้อพยพชาวเมียนมาเชื้อสายมอนทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย คน
ผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจสุขภาพจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน
ส่วนใหญ่ป่วยจากระบบทางเดินหายใจและมีความเครียดจากเหตุการณ์
สำหรับการอพยพของชาวมอนในพื้นที่บ้านไร่และบ้านบ่อญี่ปุ่นประเทศเมียนมา
ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนบ้านซองกะเลียครั้งนี้
ทั้งหมดเดินทางข้ามแดนเพื่อหลบหนีภัยจากการสู้รบ
จากทหารเมียนมาหลังได้เคลื่อนกำลังเข้าโอบล้อมบ้านบ่อญี่ปุ่น
ซึ่งอาจปะทะกับกองกำลังติดอาวุธทหารมอน
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการที่ทหารเมียนมาไม่พอใจ
ชนกลุ่มน้อยชาวมอนนั้นจัดกิจกรรมงานวันชาติมอน
เมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จึงทำการเคลื่อนกำลังประชิดบ้านบ่อญี่ปุ่น
ห่างจากชายแดนไทยบริเวณบ้านซองกาเลียประมาณสามกิโลเมตร

ยังคงมีกองกำลังทหารเมียนมาและทหารมอน
ตรึงกำลังกันที่บริเวณบ้านบ่อญี่ปุ่นค่ะ

เจ้าหน้าที่จากกองควบคุมโรคได้เข้ามาฉีดพ่นยาภายในศูนย์อพยพค่ะ
เพื่อป้องกันยุงก้นปล่องนะคะสาเหตุของโรคไข้หวัดมาเลเรีย
รวมถึงได้ตรวจเจาะเลือดเพื่อคัดกรองโรคในเบื้องต้น

สำหรับวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสังขละบุรีเอง
ก็จะได้ลงมาเพื่อตรวจสุขภาพ
รวมถึงให้คำปรึกษากับผู้ที่อยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ในส่วนของตมด่านเจดีสามองค์ก็ได้เปิดให้บริการตามปกติแล้วนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวรวมถึงการขนถ่ายสินค้า
และทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยพม่าค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ